ออกแบบเมนูอาหารสำหรับผู้ป่วยความดันโลหิตสูงอะค่ะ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

ซึ่งเหมาะกับคนไข้ที่มีโรคความดันโลหิตสูงนะคะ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

ยืดเหยียดกล้ามเนื้อง่ายๆแค่นี้สามารถ นั่นละใช่

ยังไงนะครับ ครับดีครับมือมือถึงพื้นแล้วครับ